ไปติดตามสถานการณ์ตูนบอดี้แลมและทีมงาน เก้า คนละเก้า
ซึ่งขณะนี้นะคะวิ่งเข้าสู่เขตกรุงเทพมหานครแล้ว
โดยมีประชาชนมารอต้อนรับเพื่อร่วมบริจาคและให้กำลังใจอย่างเนืองแน่น
ไปติดตามจากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีมีรายงานสดมาจากถนนบรมราชชนนี
ค่ะ เหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะที่คณะวิ่งโครงการเก้าคนละเก้าและตูนบอดี้สแลม
จะวิ่งมาถึงจุดสถานีบริการน้ำมันเพชรทวีโชคริมถนนบรมราชชนนี
จุดที่ที่ฉันยืนรายงานสดอยู่ตรงนี้ค่ะ
บรรยากาศตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆ

ตอนนี้ค่ะบรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวนะคะ

นะคะแล้วก็เพิ่มปริมาณจำนวนของประชาชนและหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้ค่ะบรรยากาศนะคะ ทุกคนค่ะกำลังตั้งใจรอตูนบอดี้สแลมอย่างใจจดใจจ่อนะคะ
ส่วนเส้นทางการวิ่งวันที่ สามสิบสาม วันนี้นะคะของโครงการเก้าคนละเก้านั้นก็ได้เริ่มออกจากจังหวัดราชบุรีตั้งแต่เวลาสองนาฬิกาค่ะ
ซึ่งจะมาถึงจุดบริการน้ำมันเพชรทวีโชคในอีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงอย่างที่ฉันรายงานไปนะคะ
มีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
แล้วก็พร้อมที่จะมอบเงินบริจาคร่วมกิจกรรมเก้าคนละเก้า
กรุงเทพมหานครเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
และสำหรับการวิ่งในวันนี้นะคะตูนแล้วก็ทีมงานเก้าคนละเก้า
ก็ได้เริ่มจากจังหวัดราชบุรีเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะและในเต็นต์นี้นะคะก็จะเป็นประชาชนแล้วก็หน่วยงานภาครัฐ
แล้วก็ภาคเอกชนที่เข้าร่วมบริจาคกับทางโครงการเก้าคนละเก้านะคะ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับหน่วยงานภาคเอกชนนะคะที่มาร่วมบริจักษ์ในโครงการนี้
ซึ่งเป็นตัวแทนของสมาคมไทยซิก สวัสดีค่ะ ค่ะเอ่อวันนี้ทางสมาคมมาร่วมบริจาคกับโครงการเก้าคนละเก้าของพี่ตูนยังไงบ้างคะ สวัสดีครับผม วันนี้ยินดีมากเลย
นะครับที่ได้โอกาสเข้ามาร่วมผู้การกับพี่ตูนนะครับ เราในฐานะสมาคมไทยซิก วาย ที เอส เอ เอาเงินมาบริจาค สามแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็เอานักวิ่งมาวิ่งร่วมกับพี่ตูนด้วยครับ อีก ยี่สิบ คนครับ ยินดีมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลย
ค่ะค่ะและนี่ก็เป็นหนึ่งในภาคเอกชนนะคะที่ร่วมบริจาคกับพี่ตูนจำนวนเงิน สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ และต่อจากนี้ไปนะคะที่บนเวทีนี้นะคะก็จะเป็นพิธีต้อนรับค่ะ
ตูนบอดี้แลมและทีมเก้าคนละเก้านะคะซึ่ง เมื่อเดินทางมาถึงที่นี่ค่ะ
ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะก็จะมอบเงินบริจาคค่ะ
และถ้าหากว่านับจากวันที่ตูนบอดี้แลมเริ่มวิ่งจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ถึงจุดนี้นะคะก็จะเป็นรวมระยะทาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
กิโลเมตรค่ะ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถนนบรมราชชนนีค่ะ